สุดคุณพิธาก็มีการโพสต์แจ้งบรรดาแฟนคลับด้อมส้มหน่อย
เอาใจช่วยกันหน่อยครับในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ในสัปดาห์นี้แหละที่กำลังจะมาถึงคือวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ
คุณพิธาริมเจริญรัฐนะครับหัวหน้าพระเก้าไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า สิบสาม กรกฎาคมนี้ครับวาระสำคัญที่จะกำหนดทิศทาง
ประเทศกำลังจะมาถึงนั่นคือการโหวตนายกรัฐมนตรีภายใต้รัฐธรรมนูญ สองพัน
แม้ผลเลือกตั้งจะออกมาชัดเจนแล้วว่าพักเก้าไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่ง
และเราเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลจนได้พักร่วม แปด พักที่ได้รับฉันทามติจากประชาชนรวม ยี่สิบห้า ล้านเสียง หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แต่เรายังคงต้องรอการตัดสินจากวุฒิสภาก็คือสวนะครับ
ผมเชื่อว่าสมาชิกรัฐสภาทุกท่านจะฟังเสียงประชาชน
เย็นวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคม เชิญชวนทุกท่านมาเจอกันที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเพื่อไปพบปะทักทายกับผมและเพื่อนผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลแบบใกล้ชิด
ส่งความหวังและกำลังใจให้กันยืนยันในเจตนารมณ์ของประชาชนก่อนถึงวันโหวตนายกแล้วเจอกันครับ
ก็เป็นการเรียกบรรดาด้อมส้มไปเจอกันนะครับ
ขณะที่เย็นวันนี้คุณพิธาก็เตรียมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าโคราช
ก็จะไปสักประมาณสี่โมงเย็นเหมือนกันสี่โมงครึ่ง
ก็จะไปกราบศักระย่าโมแล้วก็เดินลอดซุ้มประตูชุมพล
แล้วก็ตอนหกโมงเย็นก็จะปราศัยขอบคุณชาวโคราช
ที่บริเวณลานหน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมา
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเมืองก็เข้มข้น
นะฮะเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็จะเป็นวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ